จากเรื่องเสียใจอยากพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องที่น่าตื้นตันใจกันบ้างนะครับ
คุณผู้ชมจำคุณยายท่านนี้ได้ไหมคะคุณยายมิตรเกรียมมะเริง
คุณยายที่เลี้ยงเหรนอายุสามขวบเพียงลำพัง

ด้วยเงินจากเบี้ยคนชรานะคะแล้วก็หลานเนี่ยหลานสาวเอาที่ไปจำนองนะคะ
ทำให้ยายเนี่ยเป็นหนี้อยู่นะคะแล้วก็มีคนบริจาคหลังจากที่เป็นประเด็นข่าวไปเนี่ยนะคะ
ให้ร่วมล้านบาทวันนี้ไปถ่ายที่คืนแล้วนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูนาทีที่คุณยายได้จับโฉนดของตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อ๋อนี่ยายได้คืนแล้ว
นี่ย่าได้คืนแล้ว

ดีใจด้วยดีใจด้วยยาย ได้คืนแล้วเว้ย ได้คืนแล้วได้คืนแล้วนี่ชื่อยายนี่ ยายไม่ต้องร้องไห้ทุกคนดีใจมากเลย ผมเองขอบคุณ

นี่แหละค่ะนาทีที่ดิฉันก็อยากให้ทุกท่านได้เห็นนะคะ
เพราะว่านี่คือเงินบริจาคที่ทุกท่านส่งไปช่วยเหลือคุณยายมิตรนะคะ
เป็นเงินรวมกว่า เก้าแสนสามหมื่น บาท
เนี่ยค่ะแล้ววันนี้นางปานิสราจันทรัตน์นักพัฒนาชุมชนกองสวัสดิการสังคม
เทศบาลนครราชศรีมากับนางสาคอนลาบวิบูรณสุขเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยฮุก
สามหนึ่ง นครราชสีมาก็พาคุณยายมิตรไปไถ่ถอนโฉนดที่ดินคืนนะคะ
ใช้เงินในการถ่ายถอนไปกว่า สามแสนหกหมื่น บาท
คุณยายมิตรเนี่ยหยิบโฉนดขึ้นมารูปคลำหยิบขึ้นมาดู
ร้องไห้ด้วยความดีใจอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
คุณยายบอกว่าดีใจมากที่ได้ที่ดินคืน
ขอขอบคุณทุกคนที่ให้ความช่วยเหลือ
โฉนดที่ดินและทรัพย์สินทั้งหมดตั้งใจจะยกให้กับเหรน
เพื่อใช้เป็นทุนในการศึกษานะคะ
นี่ค่ะแล้วก็มีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ก็จะเข้ามาช่วยดูแลเรื่องเงินในบัญชีของคุณยายมิตร
จะเอาเงินบางส่วนไปซ่อมแซมบ้าน

รวมถึงจะช่วยดูแลเรื่องการทำพินัยกรรมของคุณยายต่อไปด้วยค่ะ
ชีวิตของคุณยายมิตรก็ฟ้าหลังฝนนะ
อืม คนดูไทยรัฐทีวี จากน้ำใจของทุกท่าน
ข่าวเย็นไทยรัฐวันนั้นนะที่โอนตังมานะโอนตังมาช่วยนะ
เห็นข่าวนี้แล้วปลื้มใจนะฮะขอบคุณจากหัวใจจริงครับ